มีคำโบราณท่านว่านะครับอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับ ใช่ฮะ อาครับ
หนุ่มสุรินทร์คนหน้ามนต์คนรูปหล่อคนนี้นะครับ

ช่วงรอนะครับหลังจากช่วงนั้นก็ไปรับต่อตอนบ่ายตอนเย็นใช่ไหมฮะ
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะปกติทำอาชีพตัดผมอยู่ที่บ้าน

แล้วก็สุดท้ายครับช่วงไปส่งนักเรียนเสร็จ เปิดท้ายขายของแบบนี้ ขายไม่ใช่เปิดท้ายตัดผมนะฮะโทษทีนะ ฮะ ใช่นะครับ หล่อๆแบบนี้แหละครับพี่เขาเต็มที่เลยสอหอกระดาษนะครับชื่อของเขานะฮะ ชื่อครับ อ๋อ อ๋อ เปิด เปิดท้ายตัดผมค่ะ อ้อแสดงว่าทำหลายอย่างใช่ไหม
ของเขาเนี่ยครับอยู่ที่บ้านสหกระดาษชื่อเต็มๆนะครับ ชื่อว่าสหายกระดาษนะครับ โดยจะตัดผมที่บ้านนะครับหนุ่มโชเฟอร์สุดเท่แถมใจบุญรายนี้นะครับ
ชื่อว่านายสุเทียนศรีเดียวอายุห้าสิบสองปีนะครับอาชีพประจำคือขับรถตู้รับส่งนักเรียนในเขตเทศบาลจังหวัดสุรินทร์นะครับใน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
แต่ในช่วงที่มีเวลาว่างระหว่างจอดรถรอ
เมื่อรับนักเรียนเพื่อรับนักเรียนกลับตอนเย็น
ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับช่วงเช้าเสร็จแล้วนะครับ
เขาก็จะเปิดท้ายรถตู้ให้บริการตัดผมทุกทรงครับ
ทุกเพศทุกวัยในราคาหัวละห้าสิบบาท

แต่หากเป็นคนยากไร้ไม่มีเงินนะครับ

โอ้โหพี่สุเทียนสุดยอดเลยใจบุญมากเลยนะคะ
ใช่นะครับพี่เขาบอกว่าเป็น
โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงมากกว่า
การใช้เวลาว่างให้เต็มที่ไปเลยพี่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
โดยจุดที่จะให้บริการตัดผมจะอยู่ใกล้กับตลาดน้อยรื่นรม
บริเวณข้างสนามสาธารณะ
ซึ่งจะเปิดให้บริการสัปดาห์ละ ห้า วัน

ส่วนอุปกรณ์ตัดผมก็จัดมาแบบเต็มที่เช่นกัน
วางอยู่ที่ท้ายรถตู้ทะเบียนนหนูขอไข่สี่สี่สามเก้าสุริน
ถ้ารถคันนี้จอดปั๊บไปได้เลยครับ
ขอบอกเลยว่าลูกค้ามีทุกเพศทุกวัยจริงนะครับ
และมารอเข้าคิวตัดผมกันจำนวนมาก
เป็นประจำทุกวันทุกคนยกนิ้วยกนิ้วโป้งเลย
ครับนั่งรอตัดอยู่นะครับเอาเพลินไปเรื่อยนะครับ
ลมโชยมาเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับผม
นายสุเทียนเล่าว่าเคยทำงานเป็นช่างตัดผม
ก่อนจะมาเปิดร้านอยู่ที่บ้านของเขาเอง
ในหมู่บ้านกระดาษตำบลโคกยางอำเภอปราศาสตร์
ใช้ชื่อร้านว่าเสาหอกระดาษนะครับ
หมายถึงสหายกระดาษ โดยจะติดผมที่บ้านเฉพาะนะครับตัดผมที่บ้านนะครับ ค่ะ
ตัดผมที่บ้านช่วงวันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้น
ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับจะขับรถรับส่งนักเรียนเข้าไปในตัวเมืองสุรินทร์

พร้อมทั้งย้ำด้วยว่าเปลี่ยนใบมีดโกนทุกครั้ง
เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในความปลอดภัยนะครับ
ครับ โอ้นี่ หล่อจริงๆนะครับ น่าสนใจ ไปทางจังหวัดสุรินทร์

ผมจะแวะสักหน่อย skinhead ก็เริ่มยาวแล้ว อ๋อ